มีการจัดงานซึ่งนายกรัฐมนตรีก็เดินทางไปด้วย

แล้วก็มีการร่วมกันยืนไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ กราบเรียนพณท่านนายกรัฐมนตรี คุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
สยามพารากอนขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
ต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บทุกท่าน
ดิฉันขอเรียนเชิญทุกท่านที่อยู่ณที่นี้
ร่วมยืนและตั้งใจสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาที
เพื่อไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตร่วมกันค่ะ ขอความกรุณายืนนะคะ

นี่คือผู้บริหารของทางสยามภารกรนะคะก็ได้แถลงการไว้อาลัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
แล้วก็มีการยืนสงบนิ่งหนึ่งนาทีเพื่อไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตค่ะ
คือทางสยามภารกรก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ
ผู้บริหารและพนักงานระงับเหตุทันทีอย่างสุดความสามารถ อพยพลูกค้าออกจากพื้นที่ที่เร็วที่สุด
รักษาความปลอดภัยบรรดาร้านค้าและพนักงานไม่ต่ำกว่า สองหมื่น คน ระงับเหตุได้ในเวลาอันสั้น
แต่ความสูญเสียเกิดขึ้นเป็นวงกว้างไม่สามารถประเมินค่าได้
สยามภารกรขอขอบคุณทุกกำลังใจน้อมรับคำแนะนำมาพัฒนาและป้องกันไม่ให้เกิดเหตุอีก
แล้วก็เชิญนายกรัฐมนตรีและคุณอุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์ที่มาร่วมงาน
รวมถึงทุกท่านที่มาร่วมงานก็ยืนสงบนิ่งหนึ่งนาทีเพื่อไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตค่ะ
ซึ่งช่วงที่เริ่มแถลงภายในงานก็มีการปรบมือเหมือนกับให้กำลังใจกับทางสยามภารกรด้วยนะคะ
และเชื่อว่าทางสยามภารกรและเจ้าหน้าที่พยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อดูแลความปลอดภัย
ยืนยันว่าในส่วนของรัฐบาลก็จะป้องกันอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำ
ค่ะ ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
แล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับญาติพี่น้อง
รวมถึงทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้ที่เสียชีวิต
เหตุการณ์สุดวิสัยไม่ไม่สามารถควบคุมได้
แต่ว่าผมเชื่อครับว่าทาง ศูนย์การค้าสยามพรากร
เจ้าหน้าที่รัฐได้พยายามอยู่สุดความสามารถ
ก็ขอให้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นแค่ครั้งเดียว
ส่วนการป้องกันต่างที่จะตามมา
รัฐบาลยืนยันครับจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
คือนายกรัฐมนตรีก็กล่าวย้ำขอแสดงความเสียใจ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
แล้วก็ได้มีการพูดคุยกับผู้บริหารของสยามภารกร

เยี่ยมคนเจ็บที่โรงพยาบาล
แล้วก็สั่งการให้ทางโรงพยาบาลดูแลคนเจ็บอย่างเต็มที่

และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีพระกรุณา
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะคะที่จะรับผู้บาดเจ็บทั้งหมด
เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์
ก็มีการต่อสายถึงเอกอัครราชทูตจีนด้วยนะคะ
เพื่อไปขออภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และให้ความมั่นใจว่ารัฐบาลจะดูแลคนเจ็บอย่างดีที่สุด
รวมถึงติดตามญาติของนักท่องเที่ยว
บอกว่าเหมือนกับก็สบายใจขึ้นในระดับหนึ่ง
ใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ก็จะไปขอโทษทางเอกอัครราชทูตจีน

นักท่องเที่ยวชาวจีนน่าจะเข้าใจว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆ ซึ่งรัฐบาลไทยและภาคเอกชนประสานงานกันอย่างเต็มที่เพื่อดูแลและสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามา ได้มีการหารือเพิ่มเติมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ทำระบบเรื่องของการแจ้งเตือนการเตือนภัยเมื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉินนะคะส่วนเรื่องของอาวุธปืน
ก็ได้มีการคุยกันกับทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพื่อให้เกิดความรัดกลุ่มไม่ให้เยาวชนหรือเด็กเข้าถึงอาวุธอันตราย
แล้วก็ได้มีการตามญาติผู้ป่วยอีกนะครับได้ประสานงานกับทางผู้บัญชาการ
ท่องเที่ยวนะครับซึ่งได้ในที่สุดประมาณใกล้สี่ทุ่มก็ได้เจอ
ญาติแล้วแล้วได้มีการประสานให้เข้ามาเจอกันแล้ว ก็ได้มีการรายงาน
ท่านทูตจีนไปนะครับมีการพูดคุยอยู่สองสามหนนะครับ
ท่านทูตจีนก็มีความสบายใจเดี๋ยวอีกวันสองวันผมจะเข้าไปเยี่ยม
คารวะแล้วก็มีการขอโทษท่านทูตจีน อันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่ง
ซึ่งได้มีการพูดคุยกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับมีการซื้อกัน
ให้ให้ให้รัดกุมขึ้นและการเข้าสู่อาวุธปืนเนี่ยได้ได้ยากขึ้น
ส่วนสองศพที่เสียชีวิตนะครับ

อีกหนึ่งคนก็เป็นชาวเมียนมา
เป็นผู้หญิงที่เป็นแรงงานของร้านค้าในสยามพลากร
วันนี้มีเจ้าหน้าที่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของกระทรวง
มาประสานกับทางตำรวจสนปทุมวัน
เพื่อเตรียมประสานเยียวยาผู้เสียหายทั้งคนเจ็บแล้วก็คนเสียชีวิตด้วยนะครับ
โดยนอกจากเจ้าหน้าที่กรมคุ้มครองสิทธิ
แล้วก็ยังมีนายต้านถุยรองเอกอัครราชทูต
สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาประจำประเทศไทย

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่กรมคุ้มครองสิทธิ์นะครับ
บอกว่าจะเยียวยาเบื้องต้นสำหรับผู้เสียชีวิตนะครับ

เพราะเป็นเหตุอุกชะกันสะเทือนขวัญ
โดยแบ่งเป็นค่าเสียชีวิตหนึ่งแสนบาท

ค่าขัดรัฐธรรมนูลสี่หมื่น
แล้วก็ค่าเสียหายอื่นอีกสี่หมื่นบาท
ในส่วนของผู้บาดเจ็บจะต้องใช้เอกสารประกอบการรักษาด้วยนะครับ
แต่ก็จะเร่งอนุมัติเป็นหลักการไว้ให้ก่อน
และจะเยียวยาในอัตรานี้ทั้งคนไทยและคนต่างชาติ
เพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ประเทศไทย
ขณะที่รองเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาประจำประเทศไทย
บอกว่าวันนี้มาประสานเรื่องการรับศพหญิงชาวเมียนมาที่เสียชีวิต
และการเยียวยาช่วยเหลือซึ่งเบื้องต้น
ได้ประสานไปยังแม่ของผู้เสียชีวิตที่เมียนมาแล้ว
โดยยังไม่แน่ชัดว่าจะเดินทางมารับศพด้วยตัวเอง
ว่าจะจัดพิธีทางศาสนาที่ประเทศไทย
คำตอบน่าจะชัดเจนในช่วงวันนี้นะฮะ

ส่วนเหตุการณ์นี้จะกระทบความเชื่อมั่นของประเทศหรือไม่
รองเอกอัครราชทูตเมียนมายอมรับว่ารู้สึกไม่สบายใจ
และอยู่ในระหว่างการดำเนินการต่าง
กำลังประสานงานกับแม่เขาอยู่ครับ จะได้จะได้มาหรือไม่มาเนี่ยทราบตอนตอนเย็นนี้ครับเพราะว่าแม่เขาไม่ไม่สบาย ครับสำหรับ ชาวพม่าที่เสียชีวิตเราก็ไม่สบายใจด้วยนะครับแต่ยังไงก็ตามเรากำลังดำเนินการอยู่ครับ ขณะเดียวกันรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุลาลงกรพร้อมด้วยพลโนตรีอภิชาติสุริบุญญา
รักษาการผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
วันนี้ก็ได้ให้การต้อนรับ
นายหานจื้อเฉียงเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยนะครับ
ซึ่งเดินทางมาเยี่ยมผู้บาดเจ็บชาวจีน
หนึ่งคนที่รักษาอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาลจุฬานะฮะ
ก็เข้ามาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับคนเจ็บ
คุณหมอฉันชายก็บอกว่าก็คงจะต้องให้ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
เป็นผู้ที่จะให้ข้อมูลต่างเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
ทางโรงพยาบาลจุฬานะฮะมีผู้บาดเจ็บที่อยู่ที่นี่
สำหรับนักท่องเที่ยวสาวชาวจีนที่เสียชีวิตหนึ่งคน
แล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่งคนทางสถานทูตจีนประจำประเทศไทย
ตอนนี้ก็เข้ามาดูแลแล้วนะครับและจะประสานกับทางเจ้าหน้าที่ไทย
ในการสืบสวนเรื่องราวต่างต่อไปด้วยนะครับ
คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญมาก
โดยเฉพาะครอบครัวของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะรวมถึงผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
หลายคนคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันกระทบต่อจิตใจจริง
กรมสุขภาพจิตตั้งศูนย์เยียวยาค่ะ
เยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบ
เริ่มมีผู้ไปใช้บริการบ้างแล้วด้วยนะคะ

แพทย์หญิงอำพรเบนจพลพิทักษ์

นำทีมแพทย์จากกรมสุขภาพจิต
มาออกบูธเลยค่ะให้คำปรึกษา
สำหรับใครที่รู้สึกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น

กรมสุขภาพจิตได้ประสานไปที่
ทางศูนย์การค้าสยามภารกรทันทีเลย
เพื่อให้ทีมแพทย์ไปตั้งบูธให้คำปรึกษา
ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่อยู่ในเหตุการณ์
ไม่ว่าได้รับบาดเจ็บทางร่างกายเล็กน้อย
หรือรุนแรงหรือว่าเป็นเพื่อนเป็นคนใกล้ชิด
ได้ยินเสียงปืนเห็นภาพที่เกิดขึ้น

มันก่อให้เกิดบาดแผลในจิตใจ
สามารถไปขอรับคำปรึกษาได้นะคะ
ตลอดทั้งวันเลยค่ะตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบตุลาคม
คือตามเวลาทำการของทางศูนย์การค้านะคะ
ประชาชนทั่วไปที่รับรู้ข้อมูลข่าวสาร
ที่ติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดบางทีก็เครียดเหมือนกัน
สามารถไปขอคำปรึกษาได้ด้วย
คือพอไปตั้งบูธเนี่ยค่ะมีคนเริ่มไปขอคำปรึกษาแล้วนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ค่ะ
สิ่งที่สำคัญมากคือต้องนำตัวเองไปอยู่ในที่
ที่รู้สึกผ่อนคลายและปลอดภัยอย่างแท้จริงนะคะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยคนรอบข้างมีส่วนในการช่วยได้
ทำให้เขารู้สึกว่าที่ที่เขาอยู่นั้น
ไม่มีใครสามารถที่จะทำให้เกิดอันตรายได้
หลังจากนั้นเนี่ยอาจจะมีกิจกรรมผ่อนคลายบางอย่าง
ทำให้เขาสามารถรับประทานอาหารได้
นอนหลับพักผ่อนใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปกติ
ก็อาสาเยียวยาสภาพจิตใจให้ฟรี
เป็นบริการให้คำปรึกษาจากจิตแพทย์
หรือนักจิตวิทยาผ่านวีดีโอคอร์
บอกว่าสำหรับท่านที่ได้รับผลกระทบ

สามารถเข้ารับการปรึกษาเพื่อพูดคุยกับทีมจิตแพทย์

ทางทีมงานจะดำเนินการให้ได้พูดคุย
กับผู้ให้คำปรึกษาอย่างรวดเร็วที่สุด
บริการฟรีเลยนะคะตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้นะคะ
ยังมีแอปพลิเคชันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หมอดีนี่นะคะแอปพลิเคชันหมอดี
โพสต์ร่วมไว้อาลัยให้กับความสูญเสียที่เกิดขึ้น

หากใครเกิดความวิตกกังวล

หรือมีอาการเจ็บป่วยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ปรึกษาแพทย์และจิตแพทย์ได้ฟรี
แอปพลิเคชันหมอดีจนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้
คุณผู้ชมดาวน์โหลดได้เลยนะคะแอปนี้
แล้วก็เข้ารับบริการกันได้
มีสายด่วนสุขภาพจิตหนึ่ง

มีหน่วยงานที่ดูแลคือสถาบันสุขภาพจิตเด็ก

ผู้รับสายจะเป็นทีมสหวิชาชีพของกรมสุขภาพจิต
จองคิวผ่านเว็บไซต์ของทางกรมสุขภาพจิตได้เลยนะคะ

ใช้เวลาครั้งหนึ่งก็ประมาณสักสามสิบนาที

ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นค่ะ
การเยียวยาผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ

วีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม

จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในสยามพารากอนเมื่อวานนี้นะครับ โดยตอนนี้ทางกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกำลังเร่งช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายแล้วก็เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บอย่างเร่งด่วนนะครับการช่วยเหลือตามพระราชบัญ
ค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาพศ
ที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สองปีพศสองพันห้าร้อย
ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่า
กรณีผู้เสียชีวิตนะครับครอบครัวมีสิทธิ์ได้รับค่าตอบแทน
เป็นกรณีถึงแก่กรรมถึงแก่ชีวิตเนี่ยนะฮะหนึ่งแสนบาท

ค่าขาดอุปการะเลี้ยงดูสี่หมื่นบาท
ค่าเสียหายอื่นอีกสี่หมื่นบาท
และกรณีดังกล่าวเป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญ
ก็สามารถจ่ายสูงสุดตามกฎหมายได้รวมสองแสนบาท
ส่วนผู้บาดเจ็บมีสิทธิ์ได้รับค่ารักษาพยาบาลนะครับไม่เกินสี่หมื่นบาท
ค่าฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายและจิตใจไม่เกินสองหมื่นบาท
ค่าขาดประโยชน์ทำมาหาได้ ตามอัตราค่าจ้างขั้นต่ำไม่เกินหนึ่งปี
ในกรุงเทพวันละสามร้อยห้าสิบสามบาท
แล้วก็เป็นค่าตอบแทนความเสียหายอื่นอีกไม่เกินห้าหมื่นบาท
โดยการช่วยเหลือเยียวยาตามกฎหมายนี้นะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่า
ก็จะได้หมดนะฮะทั้งคนไทยคนต่างชาติได้อย่างเท่าเทียมกัน
และขอให้เชื่อมั่นว่ารัฐบาลไทยนั้นให้ความสำคัญต่อการคุ้มครองสิทธิของทุกคน
ที่ประสบเหตุในประเทศไทยโดยไม่เลือกปฏิบัตินะครับ
นี่ก็เป็นสิ่งที่กระทรวงยุติธรรมก็จะเข้ามาดูแลตรงนี้นะครับ